คุณผู้ชมสงกรานต์ปีนี้ใครจะต้องเดินทางโดยใช้เครื่องบิน

เพราะว่าปีนี้เขาบอกว่ามีการเพิ่มเที่ยวบินถึงร้อยละสิบเอ็ดเลย
เพื่อรองรับการใช้บริการที่มากขึ้น
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางเที่ยวบินที่ล่าช้าไปบ้างนะคะ
โดยท่ากาศยานดอนเมืองเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกผู้เดินทางในเทศกาลสงกรานต์
เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจพื้นที่รักษาความปลอดภัย
เพิ่มความเข้มงวดในการกวดขันการผ่านเข้าออกพื้นที่ห่วงห้าม
รถจากเดิมที่วิ่งอยู่ประมาณวันละประมาณ สองถึงเจ็ดร้อย คันเป็นวันประมาณ สองพัน สองพัน คันนะครับและถ้าเราพบว่ามีแนวโน้มที่ผู้โดยสารจะรอรถนานเกิน สิบห้า นาทีเราจะประสานจสร้อย สวพเก้าหนึ่งนะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์
ขอให้รถแท็กซี่ที่บริการอยู่ในพื้นที่นี้เวียนเข้ามารับผู้โดยสารในช่วงเวลาที่เรามีปัญหานะครับ
นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มการตรวจสอบความปลอดภัยภายในสนามบิน โดยเฉพาะเรื่องสัมภาระของผู้โดยสาร
มีการกวดขันเป็นพิเศษและมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ลักทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวในอัตราที่น้อยมากนะคะ
ส่วนปริมาณการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้
ท่าอากาศยานดอนเมืองมีเที่ยวบินพาณิชย์เพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า เที่ยวบิน
โดยบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยคาดการณ์ไว้ว่า
จะมีปริมาณเที่ยวบินทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้
รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เที่ยวบิน
เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เที่ยวบิน หรือคิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ด
และจะมีเที่ยวบินที่ขอเพิ่มพิเศษในช่วงเทศกาลสงกรานต์อีก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เที่ยวบินด้วย
โดยในจำนวนนี้เป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศร้อยละสี่สิบหกภายในประเทศ
เที่ยวบินภายในร้อยละสี่สิบสี่และเที่ยวบินที่บินผ่านน่านฟ้าร้อยละสิบค่ะ